ชลบุรีเพราะว่าพาดหัวออกมาน่าตกใจเพราะว่า เอาไม่อยู่

เพราะว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่วันเดียวสามร้อยกว่าราย
ใช่ค่ะ สามร้อยสามสิบห้า รายนะคะคุณผู้ชม
โดยสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยนะคะก็มีการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อยอดของวันนี้เนี่ยนะคะ

แล้วตัวเลขนี้ก็กระจายอยู่เก้าอำเภอค่ะ
เป็นอำเภอเมืองชนบุรีเนี่ยนะคะสองร้อยหกสิบสามราย
รองลงมาคืออำเภอสัตหีบ ยี่สิบหก ราย

บางละมุงเจ็ดพานทองหกพนัฐนิคมสี่
รวมถึงอำเภอบ้านบึงบ่อทองแล้วก็เกาะจันทร์อำเภอละสามราย
แล้วก็คลัสเตอร์ต่างนะฮะก็มีทั้งคลัสเตอร์สถานประกอบการ แปด แห่ง

แล้วก็คลัสเตอร์ของชุมชนอีกสามแห่ง
นี่คือการประบาดในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะฮะ

สาธารณสุขอำเภอเมืองชนบุรีเนี่ยนะคะ
ร่วมกับทางสาธารณสุขจังหวัดชนบุรี

เอารถชีวะนิรภัยไปตรวจคัดกรองพ่อค้าแม่ค้า
รวมถึงแรงงานต่างด้าวที่อยู่ที่ตลาดใหม่ชนบุรี

ถือว่าเป็นตลาดที่ขายพวกผักผลไม้ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออก ปรากฏว่าพอมาตรวจในตลาดครับ
ก็เลยทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีเนี่ยเมื่อตอนสิบโมงที่ผ่านมา
ก็มีการเรียกประชุมคณะกรรมการโรคติดต่ออย่างเร่งด่วนเลยนะคะ
ผู้ว่านี้ขอความร่วมมือมาแบบนี้คุณ
ถ้าคลัสเตอร์ของครอบครัวเพื่อนและญาติเนี่ย
ขอเลยบอกว่าอย่าสังสรรค์แล้วก็ไม่ตั้งวงกันนะ

ส่วนสถานประกอบการนะฮะพนักงานถ้าป่วยต้องหยุดนะครับ
แล้วก็ขอให้สารประกอบการไม่รับแรงงานต่างด้าว

ส่วนตลาดต้องมีมาตรการแบบนี้
ถ้าติดเชื้อและต้องมีการตรวจเชิงรุก
ขอให้ทุกคนรับการตรวจทั้งหมด
และหากต้องมีการปิดตลาดทุกคนต้องหยุดอยู่บ้าน
นี่คือมาตรการในการขอความร่วมมือ
จากคลัสเตอร์ประเภทต่างในพื้นที่ชนบุรี
ใช่ค่ะสำหรับคลัสเตอร์ที่ตลาดใหม่ชนบุรีสองร้อยสามสิบสามราย

ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ

จังหวัดชนบุรีทันทีนะคะ ครับ คุณผู้ชมจากภาคตะวันออกไปแล้ว
ลงใต้อีกหน่อยค่ะไปดูที่พังงากันนะคะ
ที่พังงาเนี่ยสาธารณสุขจังหวัดพังงา
เขาก็เร่งตรวจคัดกรองเชิงรุกคนกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดเลยค่ะ
โดยพบผู้ป่วยในคลัสเตอร์โรงเรียนสอนศาสนาจังหวัดยะลาเนี่ยห้าราย
แล้วก็คนในครอบครัวติดเชื้อหนึ่งราย
ก็เลยทำให้กลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงต้องกักตัวเพิ่ม
จากเดิมสิบสี่วันก็ต้องกักตัวเพิ่มเป็นยี่สิบเอ็ดวัน
แล้วหลังจากที่มีการรายงานด้วยว่าเชื้อตัวนี้
มันเป็นสายพันธุ์เบต้าก็คือสายพันธุ์แอฟริกาใต้ที่มีความรุนแรงนะคะ
ทีนี้ที่ปัตตานีกันบ้างค่ะ
ปัตตานีมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น๑๑๗ราย
และต้นต่อของการติดเชื้อส่วนใหญ่มาจากโรงงานผลิตปลากระป๋องค่ะ
โรงงานแปรรูปอาหารทะเลแล้วก็โรงเรียนสอนศาสนาที่ยาลา
ก็แพร่เชื้อไปที่ปัตตานีด้วย
เรารายงานไปแล้วนะคะว่าจากยะลาเนี่ยแพร่เชื้อมาที่ปัตตานีเนี่ยสี่สิบหกราย
ก็เข้าไปในชุมชนต่างคนในครอบครัวก็ติดเชื้อ
แล้วก็ทางจังหวัดเองเขาก็มีการเร่งตรวจสอบผู้ติดเชื้อนะคะ
ว่ามีสายพันธุเบต้าหรือว่าสายพันธุแอฟริกาใต้
เข้ามาในพื้นที่จังหวัดปัตตานีด้วยหรือเปล่า
ตอนนี้หลายคนจับจ้องไปที่สายพันธุเบต้าสายพันธุ์แอฟริกาใต้
ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าพ่อเป็นพี่ใหญ่เลยกับสายพันธุ์อื่นเนี่ยนะครับ
ซึ่งคุณหมอวสันจันทราทิศนะฮะหัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์
แพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะ
อาจารย์แกก็อยู่แต่ในห้องแล็บนะคุณ

โดยเฉพาะเรื่องของการถอดรหัสพันธุกรรม
ซึ่งถือว่าเป็นงานเฉพาะที่ทางอาจารย์วสันเนี่ย

เป็นการส่งรหัสพันธุกรรมมาจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบสองสงขลา
ล็อตล่าสุดส่งมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวอย่าง
ในส่วนของพันธุกรรมโควิดเนี่ยนะฮะ

บอกว่าพบว่าเป็นสายพันธุเบต้าทั้งหมดนะครับ
แต่ยังไม่น่ากังวลใจเท่าไหร่นะฮะ

คือช้ากว่าสายพันธุ์อัลฟ่าหรือสายพันธุ์อังกฤษ
และช้ากว่าสายพันธุเดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียเป็นอย่างมาก

ทั้งนี้ความจริงเชื้อนี้เข้ามาในประเทศไทยนานแล้ว
แต่ก็ไม่ได้แพร่กระจายมากอย่างที่คิด
โดยเฉพาะในส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
เชื้อนี้คงเข้ามายากมากนี่อาจารย์วสันบอกนะ

ด้วยสายพันธุ์อัลฟ่าแล้วก็สายพันธุเดลต้า
ที่เขาครองพื้นที่ในส่วนของภาคกลางอยู่นะครับ

คุณหมอวสันจันทราทิศยังระบุด้วยนะครับ
เพื่อถอดรหัสพันธุกรรมสายพันธุ์ที่ระบาดในประเทศไทย
พบว่าขณะนี้สายพันธุ์อัลฟ่านะฮะ
ก็คือสายพันธุ์อังกฤษยังคงครองพื้นที่อยู่ถึง เจ็ดสิบเอ็ด
สายพันธุ์เดลต้าสายพันธุ์อินเดียครองพื้นที่อยู่ ยี่สิบสอง
แล้วก็สายพันธุเบต้าสายพันธุ์แอฟริกาใต้
ยังอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้
แต่ก็ต้องดูแนวโน้มอีกหนึ่งเดือน
สายพันธุเดลต้าจะครองพื้นที่แทนอัลฟ่าหรือไม่
แล้วก็จับตาดูว่าเจ้าเบต้ามันจะระบาดเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่
นี่คือการทดลองในห้องปฏิบัติการนะครับ
ถูกต้องค่ะก็เป็นคำพูดของทางหัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์นะคะ
ส่วนทางด้านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ระบุค่ะ
คุณหมอสุภกิจสิริรักษ์บอกว่า
สิ่งที่ทางกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์กังวล

แล้วมันจะมีผลกับประสิทธิภาพของวัคซีน
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าการแพร่ระบาดนั้นมันต่ำกว่าสายพันธุ์อื่น
ดังนั้นถ้าเกิดว่าไปพบพื้นที่ไหน
ว่ามีสายพันธุเบต้าหรือว่าสายพันธุ์แอฟริกา
จะต้องให้เจ้าหน้าที่เร่งเข้าไปควบคุมสถานการณ์ทันทีนะคะ